ขยับมาใกล้เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาเรื่องความสัมพันธ์คู่จิ้น
มันก็เลยทำเอาความสัมพันธ์ของคู่จิ้นอย่างไม้ปุ๊กลุ๊กตอนนี้

เมาก็เมาส์กันมาเขาบอกกันว่า
เพราะว่าแหมถามไม้ไปก็หลายครั้งว่า
มันเป็นการแสดงหรือว่ามันคือจริงจัง

แต่ปุ๊กลุ๊กก็ยังไม่สบายใจ
ก็เลยลองถามคนในกองถ่ายเขาดูไปสืบมานะ
ลุกก็ไปถามเพราะว่าเธอก็เคยอยู่ในวิกหมอชิดเหมือนกันใช่ไหม
เขาก็เมาส์กันบอกว่าไม้กับมุกดาเนี่ยสนิทกันมากเลยนะ
จากนั้นค่ะปุ๊กลุ๊กก็ตามเช็คเลยค่ะจนแบบจับโป๊ะได้ว่าอะ
ไม้กับมุกดาเขาเหมือนจะกุ๊กกิ๊กกิ๊กกักก๊อกแก๊กกันอยู่
ซึ่งเอาจริงนะคุณถ้าเกิดว่าปุ๊กลุ๊กกับไม้เนี่ยเลิกจิ้นกันจริง
ก็ไม่มีอะไรเสียหายเพราะทั้งคู่ไม่เคยบอกว่าเป็นแฟนกันนะ
อันนี้ก็เขาเมาส์กันมาอย่างนี้แต่ว่าหนุ่มไม้เนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวจิ้นกับโบเมลดามาแล้ว กับละครเรื่องหนึ่งใช่ไหม
แล้วก็มีข่าวคบหาดูใจกันด้วยแต่พอมาเล่นกับปุ๊กลุ๊ก
ก็เลิกจิ้นกับโบมาจิ้นกับปุ๊กลุกกันต่อก็กับละครเรื่องที่แสดงกับปุ๊กลุกนะคะ
ล่าสุดถึงคิวของหนูมุกดาค่ะแต่อันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชม
เราก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวจริงหรือข่าวเมาส์
เพราะว่าเขาก็เมาส์ต่อกันมาอย่างนี้
เราก็เมาส์มาฝากคุณผู้ชมเลยว่าตอนนี้กระแสจิ้นของไม้กับมุกดาเนี่ย
จิ้นแรงมากเลยแฟนคลับก็เชียร์
หน้าเอ๊ะตรงที่ไมค์เล่นกับใครก็จิ้นกับคนนั้น
แล้วมันก็มีข่าวว่าศึกษาดูใจกันต่อยอดกันต่อ
จะเป็นเพราะว่าเคมีเข้ากันหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครเดาได้และไม่มีใครตอบได้
นอกจากไม้พัทรเดชเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปออกงานในวันอาทิตย์นี้
เดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนจะตามไปจ่อไปสัมภาษณ์เลยจ้ะ
เดี๋ยวรอฟังกันอีกทีในวันอาทิตย์นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ